มีเหตุการณ์ที่อดีตลูกเขยวางเพลิงเผาบ้านพ่อตาแม่ยายจนวอดทั้งหลังนะครับ
เพราะไม่พอใจที่อดีตภรรยาบอกเลิก
เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ที่เป็นพ่อตาซึ่งพยายามเข้าไปดับไฟที่ไหม้บ้านของตัวเอง
ต้องเสียชีวิตคากองเพลิงเพราะว่าถูกไฟดูดนะครับ
เป็นไฟฟ้าที่ต่อเอาไว้เข้าไปยังบ้าน
ติดตามจากรายงานครับ นี่เป็นสภาพบ้านชั้นเดียวที่เหลือเพียงซากหลังถูกไฟไหม้เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา บ้านหลัง
อยู่ในสวนกล้วยภายในตำบลตลาดจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เหตุการณ์นี้คนวางเพลิงคือนายมาโนชบัวแก้วอายุสามสิบเจ็ดปีชาวบ้านดอนยายหอมอำเภอเมืองนครปฐมไฟไหม้ครั้งนี้ส่งผลให้เจ้าของบ้านคือนายเฉาเทพจินดาอายุหกสิบเก้าปีเสียชีวิต
ถูกไฟดูดขณะเข้าไปดับไฟไหม้บ้าน
ด้านนายมาโนธหลบหนีไปทิ้งไว้เพียงจักรยานยนต์ที่ขี่มาจอดไว้หน้าบ้านเกิดเหตุ

ก่อนหน้านี้มีเรื่องทะเลาะกับภรรยาซึ่งเป็นลูกสาวผู้ตายจนขอเลิกรากัน
นายมาโนธเคยข่มขู่มาแล้วว่าจะฆ่ายกครัว
ญาติจึงคาดว่าน่าจะมาจากความแค้นใจที่เลิกกับภรรยา
เพราะขณะเกิดเหตุอดีตภรรยาก็นอนอยู่ในบ้านพร้อมกับพ่อและแม่
ขณะที่นายพานุเดชสะอุบลผู้เป็นหลานเขย
ได้โพสต์เรื่องราวผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ประกาศตามหาผู้ก่อเหตุหลังหลบหนีไป
พร้อมเล่าเหตุการณ์สุดสะเทือนใจ
ว่าปู่ถูกไฟดูดเสียชีวิตขณะเข้าไปดับไฟ
เห็นปู่เขากำลัง เอาน้ำสาดดับไฟอยู่ผมก็บอกให้ปู่ออกมา ออกมาเถอะปู่ออกมาพักหนึ่ง แล้วก็คุยแล้วปู่ญาติปู่มาอีกคนหนึ่งผมก็คุยกับเขาอยู่แล้วปู่แอบเข้าไปดับไฟคนเดียว และเรียกปู่แล้วปู่ไม่ตอบก็เลยเข้าไปดูเห็นปู่โดนไฟดูด นายพานุเดชเล่านาทีที่เข้าไปพบปู่กำลังดับไฟว่า
บ้านเขาและบ้านปู่อยู่ในสวนกล้วยไม่ไกลกัน
บ้านเกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกใต้ถุน
ช่วงห้าทุ่มกว่าของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตัวเองและแฟนเห็นแสงไฟมาจากบ้านปู่คล้ายไฟไหม้
ขี่รถจักรยานยนต์มาดูพบว่า
ปู่กำลังใช้กระป๋องน้ำพลาสติกตักน้ำจากคลองข้างบ้าน
สาดน้ำดับไฟอยู่จึงเข้าไปห้าม
เพราะตอนที่ไปถึงไฟโหมไหม้บ้านทั้งหลังแล้ว
ปู่ก็ฟังคำเตือนของหลานถอยห่างออกมา
จากนั้นจังหวะที่นายพานุเดชหันไปบอกญาติที่วิ่งมาดูเหตุการณ์
ปู่ย้อนกลับไปดับไฟอีกตอนไหนไม่รู้
รู้ตัวอีกทีเห็นปู่ล้มลงข้างรถจักรยานยนต์แล้ว

แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะกลัวไฟดูด
เขาตั้งสติได้รีบหยิบไขควงใต้เบาะรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
นำไปไขหม้อแปลงที่เสาไฟฟ้าข้างบ้านเพื่อตัดวงจรไฟฟ้า
พร้อมลากตัวปู่ออกมาด้านนอก
นาทีนั้นปู่หายใจรวยรินยังไม่เสียชีวิต
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ชีพมาถึงปู่ก็เสียชีวิตแล้ว
นางสาวอารีรัฐเทพจินดาหลานผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
เวลาเมานายมาโนธจะอารวาสทุกครั้ง

คว่างป่าอาวุธใส่ภรรยาพร้อมขู่ฆ่าตลอดเวลา
ปลาเสร็จปุ๊บคือไฟก็ลุกขึ้นเลยไฟก็แบบไฟไหม้อย่างรวดเร็วคืออยากให้เขาคิดว่าถ้า ถ้าเป็นครอบครัวเขาบ้างที่
ต้องมาเจอแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไง ก็แย่พี่โอ้เขาเป็น
คนย่าเขาขับไม่เป็นปู่ก็เป็นคนขับรถให้ ย่า คือ ปู่ เป็นเสาหลักของครอบครัวเลย คือแบบเวลา ย่ากับป้าไปทำงานเนี่ยคือปู่เขาจะเป็นคนไปส่งขับรถไปส่งไปที่ทำงานอะไรเงี้ยต้องเดินหน้าต่อไปอะ
ด้านญาตินำร่างนายชาวผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดจินดารามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
วอนตำรวจช่วยติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็ว
หลังตำรวจภูทรสามพรานออกหมายจับ
และกำลังติดตามตัวนายมาโนธมาดำเนินคดี

พัชรวรินพัชรปภานันทร์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน